อบตมหา
กลับเข้าสู่รายการอบตมหาสนุกกันอีกครั้ง
เรายังอยู่กันในช่วงอบตขอปรุงกับการแข่งขันการทำลาบแล้ว

ซึ่งทั้งสองทีมครับจะต้องแข่งกันทำลาบแล้ว
ให้ได้เยอะที่สุดภายในเวลาสิบนาที
โดยก่อนหน้านี้ในระหว่างที่ตัวแทนของทั้งสองทีมออกไปตามหาใบตอง
เพื่อนำกลับมาห่อลูกทีมที่เหลือก็ไม่ได้อยู่นิ่งดูดายครับ
เพราะพวกเขาเนี่ยได้ปรุงลาบรอไว้แล้วล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับความสนุกกันต่อเลย

มาแล้วนะครับเอาประจำที่เลยสีฟ้าสีโอ้โหมาแล้วใบตอง
มาแล้วนะครับตอนนี้รีบเลยรีบเลย

ใบตองนี่เวลาเราได้มาเราต้องมาฉีกฉีกเสร็จแล้วมาตัดให้เรียบร้อย

ห่อได้เลยสิบนาทีนะแม่ หนึ่งช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่งช้อนพอ

เอียงเอียงไว้นะฮะ อุ้ยหอมอะ แข่งกับเวลานะแม่ ค่ะ มัดดีๆนะครับ
มัดดีๆนะครับตอนปักหลุดนะครับมัดดีๆนะครับ
ตอนนี้สีส้ม สีส้มเข้าไปเยอะมากแล้วนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ท่านนายกนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมัวแต่ถ่ายรูป
นะครับผมท่านนายก ถ่ายรูปลูกบ้านนะครับลูกบ้านทำงานนะครับผม โอ้โห
ก็แหม ทางรายการมามอบความสนุกสนานให้กับชาวตำบลบ้านม่วงทั้งที
ท่านนายกเขาก็ขอเพียงแค่ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกเท่านั้นเองล่ะครับ
เฮ้ยมานี่มานี่เลยทั้งสองคนน่ะทั้งพี่ลิงน้องพลอยมาเป็นนายแบบนางแบบให้ซะดีๆ
พี่ลิงคือเขาไม่ได้ใช้ไฟแต่ว่าใช้ความร้อนจากถ่านเอางี้
นะครับ สิบ เก้า
แปด เจ็ด หก
ห้า สี่ สาม สอง
หนึ่ง หมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันแล้วล่ะครับ

วิ่งกันให้พลาดเลยทีเดียว

ได้ลองลิ้มชิมรสชาติลาบแล้ว
ของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับ

โอ้โหอันนี้สุกยัง เนื้อปลา
กำลังสุกเลยนะนวลๆเลยใช่ไหม

โอ้ยร้อนอีกแล้วร้อนอีกแล้วร้อนร้อนร้อน

สีส้มจะมีรสชาติขมของสมุนไพรแปร่มๆนะครับ
สีส้มเนี่ยอาจจะออก เค็มไปนิดนึงนะคะ อ่า อ่าฮะ
เฮ้ยตัดสินใจกันไม่ถูกเลยล่ะสิครับแม่
ไม่เป็นไรเก็บไว้ในใจก่อน
แล้วค่อยชี้ชะตาเรื่องรสชาติ
ถ้าหากจำนวนลาบแหลวของทั้งสองทีมเท่ากัน
เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปนับกันเลยดีกว่า
งั้นเราไปนับทีมสีส้มก่อนนะฮะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าและยี่สิบหก

ที่กินไปก็คืออีกหนึ่งห่อเป็น๒๗นะครับ

กับจำนวนยี่สิบเจ็ดห่อของทีมสีส้ม
ภายในเวลาเพียงแค่สิบนาที
เล่นทำเอาทีมสีฟ้าน่าเครียดกันเป็นแถบๆเลยทีเดียว
ทีมสีฟ้าเนี่ยจะทำได้มากกว่าหรือน้อยกว่ายี่สิบเจ็ดห่อ

และแล้วทีมที่ผนึกกำลังกันทำลาบแล้วได้เยอะกว่าก็คือทีมสีฟ้านั่นเองล่ะครับ
กับจำนวน สามสิบแปดต่อยี่สิบเจ็ดห่อขอแสดงความยินดีกับทีมผู้ชนะด้วยนะครับ
ทำได้ไวทำได้เยอะขนาดนี้นะคะ ไทยรัฐทีวี และอบตมหาสนุกมอบเงินรางวัลเลยหนึ่งหมื่น นี่
เชิญครับ รับไปเลยครับ เอาไว้ตรงกลางเลย
เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้านะครับเราจะมาพบกันในอบต.ขอแรง อบต.